นครศรีธรรมราชเช้ามืดวันนี้ครับ
มีผู้หญิงคนนึง
ท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว

คือถึงขั้นน้ำคร่ำแตกแล้วก็เด็กเนี่ยออกมาแล้วอะฮะ

แล้วก็รอเจ้าหน้าที่มาถึงแล้วช่วยตัดสายสดือให้กับเด็กนะฮะ นี่เป็น คลิปใน ติ๊กต็อก นะฮะที่เขาลงเอาไว้ก็ลง
เพลงเอาไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับหน่วยกู้ภัยสยามมูลนิธิสยามรวมใจปู่อิน ที่ตำบลชมายอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ไปช่วยผู้หญิงคนนี้ครับเป็นคุณแม่อายุสามสิบเอ็ดปีนะฮะ คือนอนหงายอยู่ที่
โถงของบ้านอะค่ะตอนนั้นน้ำคร่ำแตกแล้วนะครับมีทารกเนี่ย

คือกู้ภัยมาถึงไม่ถึงสองนาที
ไปโรงพยาบาลไม่ทันแล้วก็เลยต้องช่วยตรงนั้นเลย โอ้โห
เป็นทารกเพศหญิงนะฮะน้องเป็นผู้หญิงนะครับ
น้ำหนัก สองพันห้าร้อย กรัม
ก็ต้องช่วยกันประคองออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็
รอเจ้าหน้าที่พยาบาลมาถึงจากโรงพยาบาลทุ่งสงศ์
ตัดสายสดือให้แล้วก็พาคุณแม่กับน้องหนู
คลอดมานี่ไปโรงพยาบาล
นี่ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะฮะ
ตัวแดงเชียว นี่ฮะ ใช่ค่ะเด็กผู้หญิงเลยใช้ผ้าสีชมพูเลยเนาะ โอ้ย
เช้ามืดวันนี้คือกู้ภัยบอกว่าเช้ามืดวันนี้
ทางครอบครัวเนี่ยเขาแจ้งมาบอกโอ้โห ท้องแก่ปวดท้องใกล้คลอด
ให้มาช่วยพาไปโรงพยาบาลหน่อยมาถึงไม่ทันแล้วฮะ
แล้วคุณภาคภูมิไม่มีอะไรเลขอะไรทะเบียนอะไรจะบอกใช่ไหมคะ
นี่ไงสองพันห้าร้อยกรัม น้ำหนัก สองพันห้าร้อย กรัม